เป็นเรื่องระทึกรับเปิดเทอม

ปรากฏว่าเพื่อนไม่รู้ไปหยอกเล่น
ระเบิดบึ้มขึ้นมาบาดเจ็บทั้งคู่ค่ะ
โอ้โหเป็นภาพที่ไม่อยากเห็นเลย

มีคำถามว่าเอาระเบิดไปโรงเรียนทำไม

ยังเด็กกันอยู่เลยนะฮะ เนี่ยค่ะเจ็ดโมงครึ่ง
นะคะตำรวจสพบ้านแพง
กู้ชีพโรงพยาบาลบ้านแพง
ก็ต้องไปช่วยเด็กชายชั้นปฐม

คุณผู้ชมนอนรอความช่วยเหลืออยู่หน้าโรงเรียนค่ะ

เด็กคนแรกนามสมมุติชื่อเด็กชายบอมนะคะอายุสิบสองปี
แผลฉีกขาดที่ต้นขาซ้าย
อีกรายหนึ่งก็คือเด็กชายเบิ้ลนามสมมุติเหมือนกัน
อายุสิบสองปีเป็นแผลชะกันที่หลังเท้าขวา

สองคนนี้เป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนกันอยู่ปหกนะคะ
ก็ต้องไปโรงพยาบาลล่ะค่ะโรงพยาบาลนครพนม
เรื่องต้นทราบว่าเด็กชายบอมเอาระเบิดปิงปอง
กใส่กระเป๋ากางเกงนักเรียนข้างซ้ายมาโรงเรียนด้วย
แล้วก็ล้อเล่นกันเล่นกันกับเด็กชายเบิ้ล
เด็กชายเบิ้ลไม่รู้ก็เลยเอาเท้าเตะไปที่กระเป๋า
ซึ่งมีระเบิดปิงปองอยู่

เนี่ยค่ะเป็นคือเขาบอกมันไม่ใช่การทำร้ายร่างกายกัน
แต่เป็นเรื่องที่รู้เท่าไม่ถึงการของเด็ก
คดีนี้ก็ต้องรอสอบสวนหาที่มาโดยละเอียดนะคะ

แล้วต้องสอบสวนผู้ปกครองด้วยหาที่มาของระเบิดนี้ด้วย
เพราะฉะนั้นก็ต้องเตือนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง
รวมถึงโรงเรียนด้วยค่ะโรงเรียนเปิดเทอมแล้ว

ดูแลเด็กที่จะเข้ามาในโรงเรียน
ว่าเอาอะไรที่ไม่ปลอดภัยเข้ามาหรือเปล่ารวมถึงให้คำแนะนำเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้